เลยว่ายุคนี้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่านะคะ
เศรษฐกิจของบ้านเราไม่รู้ว่ามันจะไปทางทิศทางไหนนะ

ไม่ซูมอีกเหรอคะ มันจะมีอยู่คนนึงอะค่ะ ที่อยากเป็นดาราค่ะ เออนะคะ
คนเราต้องมีสองอาชีพถึงจะปัง

วันงานเปิดตัวโอ้โหคุณผู้ชมแม่เอ๊เนี่ยชวนพี่แจ๊กกะลีนไปทำข่าว
แล้วเล่าเรื่องขนลุกสู้ให้ฟัง
เขาเล่าแบบนี้ในวันที่มาทำพิธีบวงสวงใหญ่ที่หน้าผับเนี่ยนะ
ปรากฏว่าแม่เอ๊เนี่ยเหลือไปเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาว

กางเกงยีนมีเลือดเละเต็มตัวเลย
ยืนมองอยู่ตรงหัวมุมถนนอยู่หน้าร้าน
แวบแรกแม่เอ๊แบบรู้เลยว่าโอ้โหนี่ไม่ใช่คนแน่นอน

เดี๋ยวก่อนนะจีจีแหมสุดยอดจริง

แม่เอ๊บอกว่าแวบเลขแม่เอ๊บอกว่าอุ้ยรู้เลยว่าเนี่ยไม่ใช่คนแน่

เสียชีวิตจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำตรงหัวโค้งทางสามแพร่ง

ซึ่งเป็นที่ตั้งของผับพอดิบพอดีเลยคุณผู้ชม
เออเพราะก่อนมาเปิดร้านเนี่ยมีคนเขาเล่าให้ฟัง
แม่เอ๊เลยขอสื่อถึงวิญญาณของชายหนุ่มคนดังกล่าว
พี่พี่อยากจะได้อะไร

รวมไปถึงทำบุญให้สัมภเวษีที่อยู่บริเวณนั้นด้วย

เอ๊ค่ะย้ำว่านี่ไม่ได้เป็นการเชิญผีมาอยู่ในร้านนะจ๊ะ
นี่แค่ให้ความเคารพวิญญาณ

โดยเชื่อว่าหลังทำบุญให้เขาเขาก็จะเบิกเนธ
เปิดทางให้กิจการของเราเนี่ยรวยเฮ่งปัง

เขามายืนอยู่ตรงต้นไม้ตรงนู้น

แล้วก็เสยมาบนนี้แล้วก็หัวฟาดตายอยู่ตรงนี้

มันเคารพสถานที่เคารพสัมภเวสี

ก็คือคิดว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่เราเป็นคนศรัทธาด้านนี้

สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรม

จะไปทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องไหว้เจ้าทงเจ้าที่ก่อน

ที่ไปที่มาของการเปิดผับสาวหล่อ

เคยอกหักไงเออนะคะก็ตอนอกหักก็เคยไปเที่ยวแล้วได้ร้องไห้ระบายออกมา
เพื่อเป็นที่พักใจของสาวยามมีปัญหา
เอ๊บอกด้วยนะที่ผ่านมาเนี่ยมีสาวหล่อเข้ามาจีบเยอะมาก
แต่ตัวเองเนี่ยขอเลือกแบบว่าสเตตัสโสดดีกว่าอยู่ในโหมดท่องเที่ยว
ดูแลตัวเองให้สวยเซ็กซี่แบบทวีคูณไปเลยจ้า

ใช่ช่วงนี้โสดเหรอแต่อยู่ในโหมดที่ไม่ว่างนะคะ
แล้วนอกจากนั้นอัปเดตหน่อยคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมา

เออคุณผู้ชมนี่วูบภาพนี้ตอนแรกก็แบบว่าเออสงสัยดี
พอมาเจอภาพนี้สไลด์มาแม่เอ๊เป็นไรอะ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาแม่เอ๊ชุติมาเกิดอาการหน้ามืดค่ะ
หัวเนี่ยล้มลงไปฟาดเข้ากับชักโคกภายในห้องน้ำเลย

คดีที่มีลูกสาวบุญธรรมอยู่ด้วยจึงรีบหามส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
เอ๊เล่านะคะว่าไม่รู้สึกตัวเลยคุณผู้ชม

นี่หน้าช้ำป่ะเนี่ย เออนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะมีเพื่อนสาวคอยดูแลอยู่ด้วยนะคะ
ดูแลหรือแกล้งเนี่ยดูทรงจะแกล้งมากกว่านะ

ส่วนหัวแล้วก็หน้าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมที่หน้านะ
กระแทกค่ะก็ด้านนอกเดี๋ยวหมอทำมาเช็คให้อีกทีนึง

ตอนนี้ค่ะยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง

ส่วนสาเหตุน่ามาเจอจากการแบบ
พักผ่อนไม่เพียงพอเออ

วันสองวันก็หายแล้วนะคะพี่เอนะหายไวค่ะ